วรพรเชื่อเรื่องแบบว่ามีคนเคยเตือน
ใกล้วันเกิดระวังอุบัติเหตุนะ

แต่ส่วนตัวผมผมก็ระวังตัวเหมือนกันนะ
เพราะว่าเหตุการณ์นี้มีคนที่เขา

ใกล้วันเกิดเดินไปเหยียบน็อต
น็อตที่ยึดพื้นคอนกรีตกับถนน

ทะลุเท้าเลยใกล้วันเกิดครับ
เพจเครือข่ายสหพัฒน์แหลมชะบังโพสต์ภาพฝ่าเท้า

นะครับถูกน็อตที่ยึดพื้นคอนกรีตริมถนนทิ่มทะลุเลยครับ
คือบอกพี่กัดด้วยว่าอยู่ที่หน้าร้านอาหารแห่งหนึ่งนะครับ

นะครับเหตุเกิดขึ้นนะครับเมื่อวันที่สิบเอ็ดธันวาคมที่ผ่านมา
ล่าสุดผู้สื่อข่าวติดต่อไปยังนายกิติพงศ์บัวพันธ์ผู้ได้รับบาดเจ็บ

เขาขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดในซอยเนี่ยจะเข้าไปกินข้าว

พอมาถึงที่เกิดเหตุนะมองไม่เห็นน็อตที่โผล่จากปูน
แล้วเดินสะดุดสะดุดแล้วเหยียบเหยียบเข้าอย่างจังโอ้โหหวาดเสียว
็อตเจาะทะลุเท้าพี่เขา
หลังจากนั้นก็รีบไปหาหมอทำแผลนะครับซึ่งหลังเกิดเหตุ
โอ้โหหยุดงานรักษาตัวนะครับ

บอกว่าก่อนหน้านี้มีมอเตอร์ไซค์ชนป้ายแล้วล้ม
นะฮะแล้วก็มีคนมาเก็บป้ายไปแล้ว

เขาไม่รู้ว่าน็อตที่ยึดพื้นเป็นของหน่วยงานไหนหรอกนะ
แต่อยากจะฝากถึงเจ้าหน้าที่เก็บป้ายไปแล้วนะ
คุณถอนน็อตไปด้วยได้ไหมเอาพี่กิติพงศ์ว่ายังไงฮะ

ผมก็ขับรถเก๋งเนี่ยไปจอดข้างร้าน
เดินไปแล้วก็ เลี้ยวเข้ามาก็
ก็เดินก็เตะสะดุด

มาเก็บปงเก็บป้ายมีหัวนงหัวน็อตโผล่อะไรเงี้ย

มาตัดทิ้งทีหลังก็หาอะไรมาล้อมกันกันไว้หน่อย